เรื่องของการฝึกท่ามวยต่าง
เพราะว่าตอนนี้เรื่องของมวยไทยเป็นมวยที่ดังระดับโลก
และทำให้ชาวต่างชาติเขานิยมที่จะฝึกมวยไทยมากยิ่งขึ้น
แต่บางครั้งการเรียนรู้ก็อาจจะมีผิดท่าผิดทางไปบ้าง

เขามีการฝึกสอนท่าทางของแม่ไม้มวยไทยแบบถูกต้องในลักษณะของเหมือนสามมิติเลยล่ะครับ
ดังนั้นไปติดตามเรื่องราวนี้ความทันสมัยนี้จากคุณจิรภาสุริสุขครับ
เตะตัดบนหนึ่งในท่าแม่ไม้มวยไทยยอดฮิต
ถูกนำมาจัดทำในรูปแบบของแอนิเมชันผ่านภาพการ์ตูนสามมิติ
สำหรับเป็นสื่อการเรียนการสอนมวยไทยให้กับชาวต่างชาติค่ะ
โดยบริษัทมวยไทยไอก้าได้ร่วมกับสภามวยไทยโลก
และสาพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ
เพื่อให้ชาวต่างชาตินั้นสามารถนำไปสอน
หรือเรียนรู้อย่างถูกต้องและเป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะ
ซึ่งจะบรรจุหลักสูตรการเรียนการสอนมวยไทยไปยังทั่วโลกค่ะ
ต่างประเทศเนี่ย เขาก็เรียนมวยไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แต่เรียนโดยที่ว่าอาจจะส่งครูจากประเทศไทยไปไปฝึก
หรือว่าฝรั่งบางทีก็มาเรียนในเมืองไทย
แล้วกลับไปเปิดค่ายมวยเองนะครับ
เพราะฉะนั้นการการการเรียนการสอนก็คือไม่มีมาตรฐาน การที่เราเอาหลักสูตรมวยไทยไอกล้าเนี่ยเป็นมาตรฐานเนี่ยคือไม่ได้เป็นหลักสูตรที่ คนธรรมดาสามารถที่จะ
เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองแต่ยังไงก็ตามแต่ต้องมีครู
แต่อย่างน้อยเนี่ยเป็นคู่คู่มือของครูในการที่จะสอน
เช่นครูทำท่าครั้งหนึ่งเนี่ยนักเรียนเห็นแล้วว่าวิธีการเซตท่าทาง

หลังจากนั้นปุ๊บนักเรียนก็สามารถที่จะเปิดวิดีโอตัวนี้ดูได้
โดยจะแกะท่าทางต่างจากนักมวยจริง
มาใส่ไว้ในตัวการ์ตูนแอนิเมชันเหล่านี้ค่ะ
การที่จะเก็บท่าทางของมวยไทยให้มีความสมบูรณ์และถูกต้องที่สุด
จะมีการนำเทคโนโลยีตรวจจับความเคลื่อนไหวของร่างกายมาใช้ค่ะ
โดยจะจำลองโครงกระดูกของมนุษย์ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
เพื่อที่จะเก็บท่าทางของนักมวยจริงๆเหล่านั้น
มาใส่ไว้ในแอนิเมชันแบบนี้ค่ะ
ซึ่งเทคโนโลยีที่ใช้นั้นจะเป็นแบบอินฟาเลส
ทำให้สามารถแกะท่าทางของนักมวยได้อย่างละเอียด
โดยที่ไม่ต้องติดชุดอุปกรณ์ตรวจจับความเคลื่อนไหวบนร่างกาย
ซึ่งจะทำให้นักมวยนั้นสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ
และได้ท่าทางที่ถูกต้องแม่นยำที่สุดค่ะ
นำท่าทางมวยไทยจำนวน สองร้อยห้าสิบสอง ท่า
ที่อยู่ในรูปแบบของแอนิเมชั่น
มาใส่ไว้บนแอปพลิเคชันนี้
เพื่อให้ผู้เรียนนั้นสามารถทบทวนบทเรียนได้ทุกที่และทุกเวลาค่ะ
ที่ผสานโลกจริงและโลกเสมือนมาใส่ไว้
เพียงแค่นำสมาร์ทโฟนไปส่องที่มาร์เกอร์
จะปรากฏศิลปะแม่ไม้มวยไทยขึ้นมา
บนหน้าจอของสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ
โดยที่แอนิเมชันทั้งหมดนี้
ผู้เรียนสามารถเลื่อนดูท่าทางได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา
เพื่อเรียนรู้ทักษะต่างๆได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดค่ะ โดยจะนำไปให้
ไทยสำหรับเป็นสื่อการเรียนการสอนใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ประเทศทั่วโลก ที่เป็นสมาชิกกับสภามวยไทยโลก และเตรียมพัฒนาแอปพลิเคชันมวยไทยแอโรบิก
สำหรับเป็นสื่อออกกำลังกายให้กับคนทั่วไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน